ดูเหตุการณ์นี้แปลกมาก
ผู้ชายคนหนึ่งนะคุณตัดสินใจเอามีดขอตัดนิ้วตัวเอง
และพอเจ้าหน้าที่ไปถามว่าทำไมถึงตัดนิ้วตัวเอง
ผู้ชายคนนี้ตอบว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอนิ้ว
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่ตอนเจ้าหน้าที่ไปพบเจอ
และพยายามที่จะพาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยนะครับ

แต่จริงปลายนิ้วชี้ขาดออกไปแล้วนะ
ส่วนนิ้วกลางก็ถูกเฉือนออกไปส่วนหนึ่งด้วย

นายรังสรรค์อายุ ยี่สิบเก้า ปีคุณดูภาพนี้

เขามีอาการแบบพูดจาวกวนไม่รู้เรื่องนะฮะ
แล้วก็นั่งอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้านแห่งหนึ่ง
ร้านค้าริมถนนสายสามสามหนึ่งตำบลหนองอีรุน

หลังจากเขาก่อเหตุสับนิ้วของตัวเขาเอง
เลือดไหลแล้วก็นิ้วชี้ขาดนะครับ
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงมีการทำแผลให้ในเบื้องต้น
เขาไม่ยอมไปรักษาที่โรงพยาบาล
บนโต๊ะนะคุณก็พบขวดเบียร์

จนกระทั่งพาขึ้นรถฉุกเฉินมาที่โรงพยาบาลได้
เขาก็ไม่ได้มีสีหน้าเจ็บปวดเลยนะคุณนะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามถามว่าทำไม
ทำไมต้องตัดนิ้วมือของตัวเอง
เขาบอกแบบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอ

และตอนแรกนี้ที่เขาชี้เห็นไหมฮะเขาชี้อะไร
ชี้ที่ข้อมือเขาบอกตอนแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ตัดตรงข้อมือเลย
แต่เขาต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแค่นิ้วได้ไหม

สับนิ้วตัวเองตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอนะครับ
ไม่มีเสียงตรงนี้ใช่ไหมที่เขาให้สัมภาษณ์นะฮะ
แต่ว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเขาอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่มาบอกเขาให้ตัดมือตัดนิ้วตัวเองนะครับ
ถามว่านิ้วที่เขาตัดไปนะคุณ
คือคนแถวนั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามเอามาแช่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่มันใช้การไม่ได้แล้ว
มันต่อไม่ได้แล้ว มันต่อไม่ได้แล้วนะครับ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่ากินเหล้ามาป่ะเนี่ยเมาป่ะเนี่ย

แต่ทีนี้พอไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
บอกโอ้โหผู้ชายคนนี้กินเหล้ากินเบียร์อยู่นะครับ
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ก็ปรากฏว่านี่เขายังเก็บนิ้วอยู่เลยคุณ
นิ้วชี้ของผู้ตัดนิ้วตัวเองในแก้วพลาสติก
แล้วก็แช่น้ำแข็งไว้จนน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะครับ
แล้วก็นิ้วเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
พี่พี่จะเก็บไว้ทำไมนะมันใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ทางหมอเขาบอกว่าต่อไม่ได้แล้วนะครับ

ก็คือคุณภัยทูลบุตรแสงอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่นายรังสรรค์ใช้มีดขอตัดนิ้วตัวเองนั้น
ตัวเขาก็ตกใจนะกระโดดหนีจากโต๊ะเลย
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ

เคยเข้าไปขอทำงานกับนายจ้างของเขา
แต่ยังไม่ได้รับคำตอบเลยว่านายจ้างที่ร้านเนี่ย

จู่นายรังสรรค์ก็เอ่ยปากบอกว่า
จะตัดนิ้วเส้นวิญญาณเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ตัดลงมือตัดทันทีเลยคุณ

ตัดเสร็จนะคุณยังนั่งซดเบียร์ต่อ

แต่ช่วงระยะหลังมีอาการเหมือนคนไม่สมประกอบ

หรือว่ามีความเครียดจากการตกงานในช่วงโควิดนี่แหละนะครับ

รวมทั้งรูปปูนปั้นยมบาลด้วย
แล้วก็สารนะที่แตกหักพังเสียหาย

นายรังสรรค์บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
ตรงนิ้วมือที่ตัดไปเนี่ยมันก็ปวดตุ๊บอยู่นะครับ
แต่ว่าเรื่องการตัดนิ้วผมเชื่อไงคุณ
เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาขอผมก็เลยต้องตัดนิ้วให้
ส่วนทางด้านของนายรังสรรค์เองก็บอกว่า
ฝันฝันว่ามีวิญญาณผู้ชายกับผู้หญิงมาบอก
แลกกับการตัดนิ้วและจะได้สิ่งที่ต้องการ
แกต้องการอะไรแกตัดนิ้วเส้นฉัน

เขาก็เลยตัดสินใจตัดนิ้วตัวเอง
อันนี้เป็นเสียงแว่วที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ด้านของคุณยายเชงสุวงผู้เป็นย่า

ตั้งแต่อายุแปดเดือนตั้งแต่เล็กเลยแบบเบาะเลย
แล้วก็แม่และพ่อแท้ทิ้งไป
ที่ผ่านมาหลานก็ใช้ชีวิตปกตินะ
ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ส่งเงินมาให้ย่าบ้าง
แต่ช่วงโควิดหลานตกงานก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้าน

จะไปเก็บรูปปูนปั้นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่าง
สารเจ้าที่เจ้าทางที่พังเสียหายเนี่ย

จนเริ่มทำให้เหมือนเป็นคนสติไม่ดี

เกิดมาไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่งานก็ไม่มีทำอีกด้วยนะฮะ
ถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คงเชื่อกันว่าเขาเครียดนะคุณนะนะครับ
ส่วนในเชิงความเชื่อเขาก็เชื่อว่าตัดนิ้วตัวเอง
เพื่อเป็นการเส้นวิญญาณจะได้สิ่งที่ต้องการนะครับ